ช่วงนี้ได้เวลามาขอโชคลาภกันหน่อยครับให้จิตใจมัน
กระชุ่มกระชวยกันหน่อยวันศุกร์ทั้งทีเราก็มอบความสุขให้
ใช่ค่ะ นะพาไปดูเทศกาลนี้หน่อยครับก็เรียกว่าพิธี
ทิ้งกระจาดแจกข้าวสารให้กับผู้ยากไร้นะเกิดขึ้นที่
ระยองคุณผู้ชมนี่นะครับเป็นศาลหลวงเตี่ยบ้านฉางริมถนนสายบ้านฉางพยูนครับนะฮะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองก็คึกคักไปด้วยชาวไทยเชื้อเชื้อสายจีนครับ
ไปร่วมพิธีทิ้งกระจาดแจกจ่ายข้าวสารให้กับผู้ยากไร้ตามความเชื่อที่ก็ถ้าเกิดไปช่วยคนอื่นแล้วจะทำให้คนที่ไปช่วยเนี่ยนะ
เขาเรียกว่าทำมาค้าขายขึ้น อ่าอยู่ดีกินดีอะไรแบบนี้นะฮะประเพณีทิ้งกระจาดที่ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยจัดเป็นประจำทุกปีแล้วก็มีการเผานะสิ่งของเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆไปเผาเพื่อส่งให้กับวิญญาณเร่ร่อน ค่ะ